ช่วงนี้มาดูเรื่องการเมืองกันหน่อยนะครับ
รัฐบาลก็บอกว่าการชุมนุมของกลุ่มคนอยากเลือกตั้งนั้น
ไม่ได้สร้างความหวังใจให้กับรัฐบาลมากเท่าไหร่นัก
แล้วก็ไม่กระทบกับพระราชพิธีด้วยนะครับ
ส่วนท่านนายกได้มีโอกาสได้ไปพูดในงานวันครูบอกว่า
เลือกตั้งแน่นอนแต่ว่าอาจจะเลื่อนไปบ้างนะฮะไปฟังเสียงนายกกันก่อนครับ
เราก็ต้องฟังหูไว้หู มันมีอะไรออกมาก็ลองลอง ถ้าไม่ฟังเลยก็โง่ ถ้าฟังแล้วเชื่อทุกอย่างมันก็บ้านะนะ นะเพราะฉะนั้นก็อย่าไปตามกระแส วันนี้บ้านเมืองกำลังเดินหน้าไปสู่ความเป็นประชาธิปไตยโดยสมบูรณ์นะครับ แล้วก็แน่นอนยังไงก็ต้องมีการเลือกตั้ง ไม่มีการดึงอะไรไปได้หรอกครับ

เคลื่อนไหวกันไปมาล่ะครับนะฮะ ทางด้านของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ก็กล่าวถึงกรณีที่พลเอกอภิรัตคงสมพงศ์
ออกไปปรามกลุ่มคนอยากเลือกตั้งว่าไม่ให้ชุมนุมล้ำเส้น
โดยเชื่อว่าแม้ว่ากลุ่มคนอยากเลือกตั้งนั้นจะเห็นต่าง
แต่ก็รู้ว่าการเลือกตั้งนั้นต้องเกิดในกรอบหนึ่งร้อยห้าสิบวัน
ซึ่งคาดว่าพระราชกิจสดีกาการเลือกตั้ง
จะประกาศในราชกิจจานุเบกษาเร็ววันนี้
ขณะที่การชุมนุมเจ้าหน้าที่เองก็ช่วยกันดูแล

การชุมนุมคงลากยาวไม่ได้
และเชื่อว่ากลุ่มผู้ชุมนุมนั้นก็ไม่ลากยาวอย่างแน่นอนนะครับ
ขณะที่พันธุ์ตำรวจเอกจรุงวิทย์ภูมิมาเลยค่ะ
ที่การกรกตก็ย้ำให้มั่นใจนะครับว่าสามารถจัดการเลือกตั้ง
แล้วก็ประกาศผลได้ภายในหนึ่งร้อยห้าสิบวัน
หรือภายในเก้าพฤษภาคมตามที่กฎหมายกำหนด
ส่วนวันเลือกตั้งนั้นจะเป็นวันใดต้องรอพระราชกิจสดีการเลือกตั้ง
ประกาศในราชกิจจานุเบกษา
พร้อมระบุว่ากรกตนั้นเตรียมตั้งวอรูมตรวจสอบ
เพื่อให้เกิดความเรียบร้อยและเท่าเทียมกัน
และทำความตกลงกับเจ้าของเว็บไซต์เพจต่างด้วย
เพื่อไม่ให้มีการโพสต์ข้อความที่ไม่ถูกต้อง

เพราะว่านอกจากจะผิดอาญาข้อหามินประมาทแล้ว
นั้นยังมีพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์
แล้วก็ความผิดเรื่องของกฎหมายเลือกตั้ง
แล้วก็มีโทษใบแดงด้วยนะครับ
เพื่อจะดูครับว่าเขาเขาจะใช้ทางไหน

แล้วเราก็เฝ้าระวังไว้นะครับ
เกิดถ้อยคำมันมีเป็นถ้อยคำที่หาเสียง
โดยสัญญาว่าจะให้ให้หรือใส่ร้าย
ให้เอาออกซะเพราะว่าผิดกฎหมาย